ต่อกันที่เรื่องราวไฟไหม้ซอยตากศิลปยี่สิบสามกันหน่อย
วันก่อนนะคะกู้ภัยใจพระอย่างพี่ท็อปพี่ไทยเนี่ย

ชาวบ้านหลายคนเดือดร้อนมาก
บางคนไหม้หมดถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัวกันเลยทีเดียวค่ะ
จริงหลายหน่วยงานก็พยายามยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือแล้ว
แต่ความเสียหายในครั้งนี้มันมากเกินกว่าที่ภาพจะบรรยายได้

พี่บินพี่ไทยก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าบางครอบครัว
ถึงพี่ท็อปพี่ไทยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าบางครอบครัวสิ้นเนื้อประดาตัวกันเลย
เหลือแค่ที่ดินไร้บ้านไร้ที่อยู่อาศัยค่ะ
หากว่ามีใครบริจาคผ่านมูลนิธิเนี่ย
จะรีบนำเงินไปให้ผู้ยากไร้ต่อทันทีเลย
ส่วนเรื่องของโครงการไปช่วยช้างกว่าสองร้อยเชือก
ที่จังหวัดภูเก็ตตอนนี้ได้คิวเรียบร้อยแล้วค่ะ
วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
พี่ไทยพร้อมกับพี่บินนะคะก็จะทำงาน
เดินทางไปหาพี่น้องชาวภูเก็ตอย่างแน่นอนค่ะ

ไฟไหม้นี่มันหมดสิ้นเนื้อประดาตัวเลย

กับผมก็ไปแจกเงินครอบครัวละ สองพัน บาทนะครับ
เบื้องต้นเลยแล้วก็เอาโรงครัวนี้ไปตั้ง
ตอนนี้ก็ยังทำโรงครัวยังเปิดอยู่นะครับ
ก็ใครมาบริจาคหรืออะไรเราก็เป็นธุระจัดแจงให้
ใครบริจาคเงินมาเราก็เอาไปให้กับครอบครัว
ที่เขาโดนผลกระทบจากอัคคีภัยในครั้งนี้ด้วย

เป็นการปิดจ๊อปกับการดูแลสัตว์ดูแลช้าง
เจอกันวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับที่ภูเก็ตครับ
เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนโครงการมูลนิธิต่างนะ
เพราะว่านำไปช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนแบบจริงค่ะ